ประสบการณ์อยากสวยนะฮะมีลูกจะบอกลูกมีหลานจะบอกหลาน
นี่ข่าวนี้เขาเขียนขึ้นมาในโพสต์ในโซเชียลนะฮะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อบีมมี่วิสุตาสิริธุมมานะครับ
ได้โพสต์รูปภาพพร้อมคลิปวิดีโอยาว สามสิบเอ็ด วินาที
เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเจาะอวัยวะในร่างกาย
พร้อมกับระบุอย่างที่ผมบอกไปนี่แหละคุณ มีลูกจะบอกลูกมีหลานจะบอกหลาน
อย่าไปเจาะหูตรงนี้ตรงนี้ก็คือตรงที่เขาชี้ให้ดูเนี่ยฮะ
ตอนใส่ไม่ขึ้นแน่นอนใครไม่เป็นก็โชคดีไป
แต่พอถอดออกแล้วตอนแรกก็ไม่ได้แพ้ไม่ได้เป็นแผล
แต่มันนูนขึ้นมาเรื่อยเร็วมากไม่เจ็บแต่คันมาก
เพราะว่าเขาบอกว่าไปเจาะหูตรงที่เป็นกระดูกอ่อน
คือเจาะหูด้านบนเนี่ยนะ เขานิยมกันนะเจาะตรงกระดูกอ่อน
มันจะทำให้มีลักษณะเหมือนเป็นเม็ดอะไรอยู่ตรงนี้ค่ะ
เขาบอกมันสวยดีคือปกติเราเจาะตรงติ่ง
เจาะตรงติ่งหูคุณสุภาษาลาเจาะแค่ติ่งหู
ใช่บางคนจอดตรงนี้เลยตรงกระดูกนี้เลย
บางคนก็เจาะไล่ขึ้นไปถึงนู่นเลยกระดูกอ่อนนะครับ
โดยผู้โพสต์บอกว่าตอนนี้เป็นก้อนขึ้นมาแบบนี้หนึ่งปีเต็มแล้ว
เพราะไม่มีเวลาไปตัดน่ากลัวมากเสียความมั่นใจที่สุด
ตุ่มเล็กอีกตุ่มด้านบนกรีดออกไม่ได้

หมอบอกว่าตัดแล้วยังมีโอกาสกลับมาเป็นอีก
ถ้าเริ่มคันให้รีบไปฉีดยาเอาไว้แล้วจะหายขาดเลย
ตัดที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นแผลสวย ราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท
ไปถามคลินิกค่าตัดราคา เจ็ดพัน บาท
ไม่เอาอีกแล้วเจาะตรงนี้แชร์ไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์
เขาเป็นการบ่นว่าทำแบบนี้อยากสวย
แต่สุดท้ายก็ต้องไปเสียเงินเอาออก
บางที่ เจ็ดพัน บางที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทแตกต่างกันไป
ครับก็มีคนเข้าไปดูนะฮะแล้วก็ให้กำลังใจเธอ

แล้วก็แพ้โลหะที่ใส่ไว้หลังเจาะหูหรือเปล่า
ตอนเจาะอาจจะไม่ได้เป็นไรแต่ว่ามันแพ้ไอ้ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะ

แต่เพื่อความสวยนะสาวเจาะแค่ข้างล่างพอนะ แต่ละคน
แต่ละคนจะมีลักษณะอาการแพ้โลหะแตกต่างกันไป
ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะไม่แพ้ไงแต่ว่ารายนี้อาจจะแพ้